มีผู้หญิงคนนึงเขาโพสต์เอาไว้ในทวิตเตอร์ด้วยนะคะ
เธอบอกว่าเธอขึ้นรถเมย์แล้วเธอถูกผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณสักสี่สิบได้
บีบก้นเธอไม่ใช่จับนะบีบเลย
แล้วบีบหลายทีด้วยไปดูคลิปกันก่อนค่ะ
เนี่ยค่ะบีบก้นเธอไม่พอไปบีบก้นแฟนคนขับรถเมย์

ใช่เขาก็เลยเนี่ยล็อกตัวแล้วเนี่ยโดนตบหัวไปเนี่ย แล้วก็ไล่ลงจากรถแบบนี้ค่ะ

รถเมษายสองศูนย์หกนะคะคนโพสต์เขาบอกว่าเขาขึ้นจากเอสพลานาดรัชดาจะไปมอเกษตร
บีบก้นเลยอะบีบเสร็จลุกไปนั่งเบาะข้างหน้าแล้วก็ไปทำแบบ
นี้กับแฟนคนที่อยู่บนรถเมย์ ก็เลยโดนตบโดนรวบตัวแบบนี้ค่ะ
เธอก็เลยโพสต์คลิปนี้เอาไว้เพื่อเตือนนะคะว่าต้องมองหน้ามองหลังให้ดีเนอะ
ผู้หญิงเวลาไปไหนมาไหนอะไรแบบนี้ค่ะคลิปนี้แชร์ไปเยอะเลยนะคะ
แล้วมันเห็นผู้ชายที่ไปบีบก้นเธออะมันเห็นหน้าชัด อ่า
คนที่เห็นคลิปนี้ก็เลยบอกว่าเอ๊ะ หน้าแบบนี้มันคุ้นคุณภาคภูมิ
ทำไมฮะ เราเคยเล่าข่าวไปจำได้ไหมที่มีสาวประเภทสอง อ่า
ขึ้นรถเมย์สายห้าสองสอง ที่หน้ามหาวิทยาลัยเกษตรอะอืม
เกษตรเมื่อสองเดือนก่อนแล้วก็ถูกผู้ชายแบบลวนลาม
เขาบอกหน้าแบบนี้เลยไม่รู้คนเดียวกันหรือเปล่า นี่ตอนนั้นน้องเขาก็ถ่ายคลิปไว้เหมือนกัน
ใช่ก็เลยไม่แน่ใจนะคะแต่คนที่เขาเห็นคลิปนี้
เขาก็ไปแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ว่าเออมันคล้ายมันอาจจะเป็นคนเดียวกัน
ครับ ทีมข่าวของเราก็ถามไปที่คนโพสต์ค่ะเธอบอกว่าเที่ยงคืนครึ่งเมื่อวาน
อยู่บนรถเมย์สายสองศูนย์หกตอนนั้นผู้โดยสารมีไม่ถึงสิบคน
เธอก็นั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่จู่เหมือนอะไรมาโดนก้นสองครั้ง
หันไปดูผู้ชายคนนี้นั่งอยู่ข้างหลังแต่งตัวเหมือนรปภใส่หมวกมีหน้ากากปิดบังใบหน้าพอเธอหันไปมองปุ๊บเหมือนกับรู้ตัวก็รีบลุกไปนั่งข้างหน้าแล้วก็ไปจับก้นผู้หญิงที่คาดว่าเป็นแฟนของกระเป๋ารถเมล์ จนเขาทนไม่ไหว
ก็เลยอย่างที่เห็นในคลิปว่าโดนล็อกตัวเอาไว้แล้วตัวผู้หญิงเขาก็ไปตบหน้าแล้วก็ไล่ลงจากรถ
ผู้ชายที่ล็อกตัวเนี่ยคือกระเป๋ารถเมย์นะคะนี่ค่ะกระเป๋านะคะผู้หญิงก็คือเป็นแฟนของกระเป๋ารถเมย์ที่ถูกผู้ชายคนนี้ลวนลามค่ะ
นายธีรวัตรอนุสรณ์นายท่ารถเมล์สายสองศูนย์หกให้ข้อมูลกับนักข่าวของเราว่าพนักงานเก็บเงินที่ล็อกตัวชายโรคจิตคนที่อยู่ในคลิปเนี่ย
ชื่อว่านายกิติพงศ์ขำพงศ์เขาเข้าเวรช่วงตั้งแต่สี่ทุ่มถึงแปดโมงเช้าเป็นเวรกะสว่างอะค่ะ
นายกิติพงศ์ก็ไปรายงานแล้วว่าตอนที่กำลังเก็บเงินผู้โดยสารอยู่แฟนสาวที่นั่งมาด้วยในรถเดินมาฟ้องว่ามีลุงโรคจิตบีบก้นถึงสองครั้ง
นายกิติพงศ์ก็เลยไม่พอใจเดินไปถามชายโรคจิตคนนี้ว่าทำไมทำแบบนี้ถ้ายังไม่หยุดจะแจ้งตำรวจ
แล้วระหว่างนั้นเนี่ยคนขับรถเมย์ก็ได้ยินก็เลยจอดรถค่ะที่แยกรัชโยธินเพื่อจะแจ้งความ
แต่ชายโรคจิตคนนี้ทำท่าขัดขืนปฏิเสธบอกไม่ได้ทำไม่ได้ทำอะไรแบบนี้นะคะ
แฟนสาวของนายกิติพงศ์เลยทนไม่ไหวเดินไปตบหน้าครั้งหนึ่งเนี่ยตามคลิปนี้เลยแล้วก็ด่าไปชุดใหญ่

ก็อาศัยจังหวะแบบวิ่งลงรถเมย์ไปเลยอะแล้วก็หนีไปเลยอะค่ะ
จับก้นสองครั้งครั้งแรกเขาก็ไม่ว่าอะไร
จับคันที่สองแฟนของพกศผู้นี้
ก็ได้เดินไปบอกแฟนเขาที่ยืนทำหน้าที่อยู่หน้าประตูรถ
แฟนเขาก็ได้ลงไปถามว่าทำไมทำแบบนี้ไปแจ้งตำรวจเลย

และแฟนแฟนของผู้ที่กระเป๋าคนนี้ก็ได้มาตบหน้าลุงไปหนึ่งที
แล้วก็คนลุงโรคจิตนี้ก็ได้วิ่งหลุดหนีไปได้

ก็บอกว่าเมื่อก่อนเคยเจอเรื่องแบบนี้ลวนลามบนรถเมย์มันมีเป็นประจำ
ลักษณะของการลวนลามก็จะมีแบบเอาอวัยวะเพศมาถูหลังถูก้นบ้าง
อาศัยช่วงจังหวะชุลมุนไปจับหน้าอกคนบนรถเมย์บ้างตัวเธอบอกว่า
ผู้โดยสารถูกลวนลามแบบนี้ก็เคยมีนะคะแต่ว่าที่ผ่านมาก็ไม่เคยร้องเรียนอะไร
เพราะกลัวว่าถ้าไปมีปัญหากับผู้โดยสารมันจะกระทบกับการทำงาน
เวลาก่อเหตุส่วนใหญ่จะเป็นช่วงเวลาเร่งด่วนที่คนแน่นนะคะคนบนรถเมย์เยอะ
ช่วงกลางดึกก็มีบ้างก็จะเป็นพวกคนเมาอะก็จะก่อเหตุบ้าง
บ่อยค่ะบนรถเนี่ยจะเจอเยอะมากพวกเป็นโรคจิตอะ
เพราะตอนพี่เป็นใหม่พี่ไม่กล้าพูดหรอกแต่พี่โดนอะ
แล้วก็เคยมีนะขึ้นมาบนรถเนี่ย เคยเจออย่างนั้นเลยอะ
คือเราต้องช่วยตัวเองอะยิ่งอยู่กับสว่างอะวิ่งอะ
คนเมาอะเยอะมากอะกับสว่างอะสายสองอะ
ส่วนส่วนใหญ่จะเจอเฉพาะช่วงกลางคืนใช่ไหมครับหรือ
กลางวันก็เจอตอนเช้าเนี่ยก็เจอตอนช่วงเวลารถเร่งด่วนมันจะแน่น
รถจะแน่นถ้ารถขาดระยะมันจะแน่นแล้วมันก็จะอัดกันขึ้นไป
อืมทีเนี้ยค่ะจากเหตุการณ์นี้ ทางผู้เสียหายเขาไม่ได้แจ้งความนะคะ
ทีมข่าวของเราตรวจสอบไปที่สนพหลโยธินแต่ตำรวจสนพหลโยธิน
ก็เลยแนะนำว่าแจ้งความได้ค่ะตำรวจจะได้ดำเนินการจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุ
เพราะว่าตามคลิปก็เห็นหน้าค่อนข้างชัดอยู่นะคะทีนี้ค่ะวิธีการรับมือ
หรือว่าวิธีการเอาตัวรอดจากโรคจิตแบบนี้พนักงานรถประจำทางเขาแนะนำว่า
ถ้าต้องขึ้นรถช่วงกลางดึกให้เลือกที่นั่งที่อยู่ใกล้พนักงานเก็บเงิน
พนักงานขับรถเพื่อความปลอดภัยนะคะ
ถ้าถูกลวนลามให้รีบตะโกนร้องขอความช่วยเหลือทันที
คนที่อยู่ในรถก็จะได้ช่วยกันจับกลุ่มพนักงานขับรถก็จะได้ปิดล็อก
ปิดประตูเอาไว้ไม่ให้คนโรคจิตคนก่อเหตุหลบหนีไปได้
คนที่อยู่บนรถเมย์ก็จะได้ช่วยกันนะคะ อ่า บนรถเมย์นะ ได้ยินข่าวบ่อย ใช่